ครับผม ค่ะ ฮะ ให้เราถึงแสน

เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลสุขภาพ

แล้วก็ดูแลตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าเลย
ครับ ดูอันนี้แบบว่าซุ่มทำมานานยังคะ

แล้วก็ได้มีตัวแทน มาสักระยะหนึ่งแล้ว ใช่ครับ

ตัวนี้นี่เป็นแบบธุรกิจรากฐานของเราสองคน

ค่ะ เออมีปรึกษาอะไรกันยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วเราอะด้วยอายุเราก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็อย่างเราก็ใช้ร่างกายถือว่าหนักมาก ไม่ว่าจะเล่นบทบู๊เล่นดราม่าคือมันเครียด
เราต้องต้องหาอะไรที่เสริมสร้างตัวเองคือให้ดูสดชื่น
แลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพแล้วก็ต้องดูแลรูปร่างผิวพรรณต่ ใช่ฮะ
ต่างๆ เพราะว่ามัน เป็นงานเป็นอาชีพของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช่ครับ
แล้วยุ้ยเองเนี่ยยุ้ยเจอตัวนี้มาแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกใจ
แล้วก็อยากส่งต่ออยากบอกต่อสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกิดเกิดเป็นตัวนี้ขึ้นมา
ดีเราเพิ่งเปิดมาได้เดือน เดียว เอง เดือน เดียว
เพราะว่าตอนนี้ก็ครอบครัวก็เริ่มใหญ่ขึ้น แล้วก็คิดว่าจะใหญ่ขึ้นกว่านี้เรื่อยๆ
อย่างอาหารเสริมหลายๆคนเขาจะต้องเหมือนแบบมีการให้แบบคนดูแลเรื่องการตะลงตลาดจริงจังอือหือ
ของเรามันทิศทางมันยังไงบ้างคะการดูแลเรื่องการตลาดก็
มีการดูแลเรื่องการตลาดเหมือนกันค่ะสำหรับคนที่ขายของไม่เป็น
ทางเราก็มีการ train การสอนแล้วก็การฝึกอบรมให้เช่นกัน
เยอะค่ะก็บอกได้เลยว่าเต็มที่ เออ

มีคนอื่น อ๋อมีค่ะมี หุ้นส่วนมีพี่คนหนึ่งครับ

เราไปขึ้นเรือกลับมาก็จัดงานแบบ

ใช่ว่าเราเตรียมแบบว่าอาจจะเป็นแบบซ้อมเออ จริง ๆ จริงๆเราก็เหมือนซ้อมแหละแต่ว่าก็ยังยังยังไม่ใช่งานแต่ง เป็นงาน เลี้ยง private party มากกว่า ก็เหมือนซ้อมไหมคะ แต่เขา จัดให้เรานะ ใช่ แปลว่าจริงๆทันเองก็ไม่ไม่รู้ ไม่รู้ตัวเลยเหรอ เอ่อเพิ่งไปดูที่นู่นแหละครับ

คิดว่าจะจัดงานให้แบบสวยงามขนาดนั้นอะไร
เป็นเป็น พี่เป็นพี่ที่รักแล้ว พี่ๆครับ

ร้านตู้กับข้าวอะค่ะ ใช่ อารมณ์ ตอนนั้นเป็นยังไงคะเพราะมันก็แบบ feel มันได้ เออ ก็ ก็อินครับ ร้องไห้ ไม่แล้ววันนั้นที่
เราร้องไห้เพราะว่าวันนั้นฝนตกหนักมาก
จัดงานให้เรา ใช่ จัดงานให้ เราแล้วทุกคนแบบตั้งใจเซอร์ไพรส์เราแต่ฝนดัน

คือทุกคนเหมือนแบบรักเราแล้วก็อยากจะไปเป็นกำลังใจให้เราอะไรอย่าง เงี้ย อืมพี่ ทันล่ะคะอินขนาดไหนครับวันนั้น ครับก็อย่างที่ยุ้ยบอกนะครับก็โหฝนตกมาเก็บของไปสองรอบ

มีความสุขครับคือคนที่รักเราได้ขนาดเนี้ย โหแล้วทำให้เราให้เราได้ขนาดนี้
ก็เราก็รู้สึกแบบตื้นตันมากเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นพี่ๆที่เรารู้จักมาเป็นสิบปี
เรียกว่าเป็น moment ประทับใจของทั้งคู่ ครับผม ประทับใจมาก อยากแต่งเร็วขึ้นไหมคะ

เพราะ ว่า จัดที่ สระบุรีฮะเพราะ ว่าเราจัดที่ สระบุรีด้วย

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีจัดที่กรุงเทพไหมคะ

เช้าที่บ้านแล้วก็เย็นก็สระบุรีในเมือง

เตรียมไว้ประมาณห้าชุด เช้าสอง เย็นสาม อ่าฮะ เออ เบาๆ อันนี้ตัดทอนไปแล้ว เออ น้อย น้อยมากน้อยมาก เบา ตัดแล้วค่ะ ๆที่ดูว่า
จะเอาเวลาตรงไหนเปลี่ยนชุด เออก็ห้าครับ พี่ธันก็สู้ไหมคะห้าชุดเหมือนกัน ดูดิ คิดมาก่อนไหมครับก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเคยคุยกันเรื่องแต่ง
อะไรไหมคะ พอไม่ไม่พอแต่งปุ๊บแบบโอ้โหขั้นตอนอะไรต่างๆ เยอะมาก ตอนแรกเรา

ต้องนู่น ใช่รายละเอียดเยอะมากครับ อืมแล้ว ใช่ฮะ ครั้งเดียวครั้งเดียวสิครับ ครั้งเดียวอ๋อเดี๋ยว รายละเอียดเยอะเหมือน กันนะ เยอะเหมือนกันใช่ค่ะแต่มันก็ถือว่าครั้งเดียวเนาะครั้งเดียวหรือเปล่าไม่รู้

จริงๆมันยังยังไม่ถึงแต่ก็คิดว่าเราก็จะทำให้มันดีที่สุด
คุยกันแล้วว่าถ้ามันต้องมีผิดพลาดอะไรบ้างมัน คืออืม

ไม่เป็นไรก็ถือว่าปล่อยไปแต่ทุกคนมาพร้อมมันก็
เคละ ตื่นเต้นไหมคะใกล้แล้ว
ตอนนี้อาจจะ ยังแต่ยุ้ยเชื่อว่าถ้าใกล้ๆน่าจะตื่นเต้นเหมือนกัน อาจจะ ยัง
แผนยังไงบ้างคะครอบครัวเรามีน้องเลยไหมอะไรอย่างนี้
ที่แรกอะอยากมีเลยแต่ด้วยงานปีหน้าเต็มๆอาจจะยังมีไม่ได้ คือยังรับ

ยังไม่มีแต่คิดว่าปีหน้าจะเป็นการวางแผน แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ตอนนี้ยังเถียงกันอยู่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง
เออดูเหมือนทันอยากมีเนาะ

ดูว่าใครจะเก่งกว่ากัน เออ เน่า เยี่ยมมาก
เพราะว่าครอบครัวเขาอะผู้ชาย สาม ผู้ชาย ล้วนครับ

อย่างนี้ก็คือแล้วพี่พี่เราเต็มใจไปบ้างไหม
เพราะต้องเป็นคุณแม่ถ้าในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย

พูดกันไปแล้วว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ายิ่งอยาก

เรือนหอที่นู่นครับเพราะว่าเราสร้างมากับมือด้วยกันสองคนอยู่แล้วครับ
เริ่มต้นทำด้วยกันโหหกปีได้นะ

มันก็เป็นความภูมิใจของเราสองคน แต่เห็น
ช้าด้วยเรือนหอมี ปัญหาต่าง ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับเรื่องปกติครับ

เหลือ ต้นไม้ เหลือ สวนนิดหน่อยเหลือจาก สวนครับ เสร็จแล้วเหลือสวน เหลือจัดสวนนิดหน่อยอ่าผู้รับเหมาทำ